คุณผู้ชมครับข่าวใหญ่อีกหนึ่งข่าวที่เราตามกันอยู่เนี่ยนะฮะ
ก็คือผู้ต้องหาที่ไปก่อเหตุข่มขืนแล้วก็ฆ่านะฮะ
เด็กหญิงวัยเพียงแปดขวบแล้วก็ปล่อยศพเนี่ยหมกเอาไว้นะ
ตำรวจควานหาอยู่ยี่สิบเอ็ดชั่วโมงสุดท้ายไปซ่อนอยู่ในกระท่อม
ห่างจากจุดที่พบศพเพียงสามสิบห้าเมตรเท่านั้น ไอแหบ ไอแหบ ไอแหบใช่ไหม ค่ะ
เขาใช้คำว่าเดนคุกนะฮะหื่นกา

หน่อยครับ
วางตัวหน่อย

ระวังที่นอนด้วย เช็คกันนะ
เฮ้ย หมอบลงหมอบลงหมอบลงเฮ้ย

น้ำน้ำ ความนานความนานลงความนานลงลุก

เงียบเงียบเงียบ

อย่าทำอะไรนะ
คน
อย่าด่าอย่าด่า
เห็นไหมฮะ
พอจับได้ปุ๊บตำรวจคุมตัว ค่อนข้างจะหนาแน่น
เอาขึ้นรถกระบะแล้วก็ออกไปนะฮะญาติญาติก็ไปรอดูตะโกน
ถามแฮปทำไมทำกับหลานกูได้ขนาดนี้นะฮะ
แต่ว่าชาวบ้านก็ไม่สามารถเข้าถึงตัวของผู้ต้องหาคนนี้ได้นะครับ
ทีมข่าวของเรานะฮะเป็นสื่อมวลชนช่องเดียว
คุณผู้ชมที่ได้ภาพนี้มาแล้วเอาให้คุณผู้ชมได้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวานนี้เนี่ย
ผู้สื่อข่าวของเราคุณภูริพัฒน์ก่อติดภารกิจนี้ในการตามล่าไอ้แหบ
พร้อมกับเจ้าหน้าที่จนกระทั่งไปแกะรอยจนรู้ว่าในแหบเนี่ยนะฮะ
ย้อนกลับไปอยู่ที่บ้านนะฮะกระท่อมอันนี้เนี่ยคุณผู้ชม
มันอยู่ใกล้จุดที่พบศพเพียงสามสิบห้าเมตรเท่านั้นครับเขาไปนอนซุกอยู่ในนี้ครับ
คุณผู้ชมในยุ้งข้าวเหมือนเป็นกระท่อมซึ่งเป็นหลังบ้านของเขาเอง
คุณผู้ชมนะแล้วก็มีเขาเรียกว่าที่นอนเนี่ย
มันมีกองขยะมันมีที่นอนมีกองกองอยู่ในบ้านหลังเนี้ยนิดเดียวเท่านั้นนะฮะ
สุดท้ายจนมุมเพราะอะไรหิวข้าวครับหิวข้าวเลยย้อนกลับมาที่บ้าน
ซุกอยู่แบบนี้นะฮะแล้วก็นำตัวออกไปดูตาเขาของขวาง
เห็นไหมฮะดูตาเขาน่ากลัวมากนะฮะเสร็จปุ๊บคุมตัวปุ๊บ
เอาขึ้นรถกระบะออกไปเลยนะฮะจากการสอบประคำเบื้องต้นเนี่ย
คุณผู้ชมผู้ต้องหารับสารภาพข่มขืนเด็กไปสองครั้งโอ้โห
ข่มขืนน้องไปสองครั้งพร้อมกับอ้างว่าทำร้ายน้องเพราะอะไร
เพราะน้องร้องก็เลยทำร้ายน้องจนเสียชีวิตคุณผู้ชมนะฮะ
แน่นอนคุณผู้ชมครับในคดีนี้มันยังมีเรื่องราวอีกเยอะ
เดี๋ยวต้องตรวจสอบกันต่อนะฮะมันจะมีคลิปอีกคลิปหนึ่ง
เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะฮะก็เป็นช่วงที่ในแหบเนี่ย
นั่งสวดมนต์พึ่มพำพึ่มพำในวงเล่าแล้วก็ก่อนที่เขาจะไปลงมือทำร้ายเด็กเนี่ยนะฮะ

จะมีคลิปให้ชมอีกคลิปหนึ่งอีกเหตุการณ์หนึ่ง
ซึ่งเป็นในสิ่งที่นายแหบได้กระทำลงไป
สักครู่เดียวนะฮะในข่าวเช้าหัวเขียวครับ
เรื่องของไอ้แหบที่สื่อมวลชนแล้วก็ตำรวจเรียก
เราตามกันยาวหน่อย
เพราะว่าวันนี้อย่างหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐผมมันอยู่
มุมนี้ผมขออนุญาตยกแบบนี้ก็แล้วกันนะฮะ
ไอ้แหบรับสิ้นฆ่าหื่นน้องแป้ง
สดสุราเมากาวก่อวิตฐานเก้าขวบ

บีบคออุ้มศพทิ้ง
คุณผู้ชมครับข่าวนี้วันนี้มีแต่ข่าวใหญ่
แต่ข่าวนี้ผมเชื่อว่าเป็นข่าวที่ใหญ่ที่สุดที่คนให้ความสนใจ
แล้วก็เราได้อุทาหรณ์อย่างหนึ่ง
เด็กนะฮะ ยังไม่ทันโตเป็นสาวหรอกนะครับ
ขวบเราก็ปล่อยให้อยู่คนเดียวไม่ได้แล้ว
เราไปดูภาพการจับกลุ่มนะครับ
แล้วก็ประเด็นสำคัญสำคัญของข่าวนี้เริ่มจากคลิปนี้ฮะ
อะไรตรงเนี้ย ระวังตัวหน่อยนะดูดูให้ดีด้วย
มีที่นอนบังอยู่ต้องให้ระวังที่นอนด้วย

เฉยเฉย นิ่งๆไหม เออเอารถ
ผมกลับเกมแล้วเกมแล้ว

เตรียมรถหันหน้าออก แล้วช่วงนั้นเราอยู่ที่ไหน
ครับครับเตรียมนะใจเย็นนะครับ

นอนอย่างแห้งอย่างเดียว เรารู้ไหมว่าน้องเขาเสียชีวิต

ส่วนบางคนพอเจ้าหน้าที่คุมตัวออกมาก็แน่นอนครับ
ระบายอารมณ์ออกมา ทำแบบนี้กับหลานตัวนิดเดียวได้ยังไง
ในแหบหรือนายอนุวัฒน์ผลจะโปะอายุ ยี่สิบสี่ ปีครับเขาถูกจับได้เมื่อวานนี้
หลังจากตามกันทั้งวันนะฮะสื่อมวลชนตามกันทั้งวัน
สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที แล้วที่เรียกว่าไอ้แหบเนี่ยได้ยินไหมคะ?
เสียงที่เขาให้สัมภาษณ์เนี่ยเสียงเขาจะแหบหน่อย
เป็นลักษณะประจำตัวของเขา คุณผู้ชมครับที่จับได้ที่เนี่ยนะ ค่ะ
ที่นี่ มันห่างจากจุดที่พบศพน้องเนี่ย
ประมาณสามสิบห้าเมตรเท่านั้นเองมันไม่ไกลเลยนะฮะโอ้โหเหตุการณ์นี้นะครับ
คนให้ความสนใจกันเยอะทีเดียวนะครับ ใช่ค่ะแล้วเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ
คุณผู้ชมเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ต้องรีบคุมตัวในแหบคนนี้นะคะ
ไปสอบปากคำที่โรงพักสพปักธงชัยนะคะแน่นอนว่า
นอกจากจุดที่ตำรวจไปรวบตัวในแหบมาได้ที่คนเยอะเลยทีเดียวค่ะ
คุณรู้ไหมชาวบ้านเนี่ยบุกไปถึงโรงพักเลยนะคะ
พลตำรวจโทพานุรัตน์หลักบุญผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามบอกว่า
แหบเนี่ยจริงชื่อเล่นไม่ได้ชื่อในแหบนะ
แต่ด้วยความที่เสียงเขาแหบชาวบ้านก็เลยเรียกว่าไอ้แหบ
ชื่อเล่นจริงจริงก็คือในตั้มจากการสอบสวนเจ้าตัวเนี่ย
รับสารภาพบอกว่าได้ข่มขืนและทำร้ายเด็กหญิงวัยแปดขวบจริง
สุดท้ายยอมรับนะตอนแรกเนี่ยตอนที่ถูกจับกลุ่มตัวได้
ปฏิเสธกับนักข่าวของเรานะคะวันเกิดเหตุก็คือสิบกุมภาพันธ์
นายแหบบอกว่าได้นั่งดื่มสุรากับกลุ่มเพื่อนแล้วก็ดมกาวเข้าไปด้วย
ดับเบิ้ลเลยไงส่วนเด็กที่อยู่ที่บ้านเนี่ย
ซึ่งห่างจากบ้านของนายแหบไปสักประมาณสักห้าถึงหกหลังคาเรือนเนี่ย
ก็รู้จักรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะเคยพูดคุยกันตามภาษาเพื่อนบ้าน
แต่ขณะนั้นพ่อและแม่ของเด็กเนี่ยยังไม่กลับจากการทำงาน
นี่ไงพี่เบิร์ตที่พี่บอกอะเจ็ดถึงแปดขวบก็ปล่อยคนเดียวไม่ได้นะคะ
มีเพียงลุงอยู่ที่บ้านพอเจอเด็กในแหบอ้างบอกว่าเกิดอารมณ์ทางเพศ
ก็เลยตัดสินใจก่อเหตุขึ้นนะคะโดยวิธีการคือบีบคอ
เนื่องจากเด็กเนี่ยดิ้นขัดขืนและพยายามร้องขอความช่วยเหลือ
หลังจากนั้นในแหบก็เลยอุ้มเด็กไปในป่าหลังบ้านซึ่งเป็นจุดที่มีคนไปเจอศพ
แล้วก็ลงมือก่อเหตุอีกครั้งหนึ่งค่ะโดยบอกว่าตอนนั้นเด็กเนี่ยแน่นิ่งไปแล้วนะคะ
แล้วก็ไม่แน่ใจด้วยว่าตอนที่ชำราวน้องเนี่ยน้องเสียชีวิตไปหรือยัง
จากนั้นได้หลบหนีออกจากหมู่บ้านไปซ่อนตัวอยู่ในป่าละเมาะท้ายหมู่บ้าน
ในจุดที่เจ้าหน้าที่มาพบรองเท้าแตะสีดำที่ถูกจอดทิ้งเอาไว้เนี่ยนะคะ
ถูกถอดทิ้งเอาไว้เนี่ยคู่นี้แหละค่ะ
ซึ่งจุดนี้อยู่ห่างจากบ้านที่เกิดเหตุสักประมาณแปดร้อยเมตรนะคะ
แหบเนี่ยไปหลบซ่อนตัวอยู่สักพักหนึ่งจนกระทั่งเวลาสักประมาณตีสอง
ก็ย้อนกลับมาที่ยุงข้าวหลังบ้านด้วยความหิวข้าวแล้วค่ะ
แล้วก็ไม่มีเงินติดตัวด้วยนะคะวิธีการคือปีนหน้าต่างเข้าไป
หลบซ่อนตัวใช้ที่นอนขนาดใหญ่ แล้วก็เอาที่นอนนั้นนะคะ
คลุมตัวเอาไว้ซึ่งตลอดวันในแหบอยู่ในยุ้งข้าวหลังบ้าน
ไม่ได้หลบหนีไปไหนนี่แหละค่ะที่ตำรวจเขาจับพิรุษได้
เพราะตอนที่ตำรวจพยายามที่จะไปยุ้งข้าวตรงนี้คุณรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
ประตูเนี่ยมันล็อกแต่หน้าต่างเนี่ยมันเปิดตำรวจเขาก็เลยสันนิษฐานว่า
ต้องมีคนอยู่ข้างในแน่เลยสุดท้ายเห็นไหมคะเนี่ย
ปีนไปจับกลุ่มตัวในแหบจากทางหน้าต่างแบบนี้ค่ะเมื่อสักครู่คลิปน่ะเห็นไหมคะ
สุดท้ายก็ย้อนกลับมานะนะครับคุณผู้ชมครับทีนี้เนี่ยก่อนที่จะสามารถจับกลุ่มในแหบได้
อย่างที่ผมได้บอกไปว่ามันจะมีคลิปหนึ่งซึ่งมีคนเขาถ่ายเอาไว้แล้วก็ถูกเผยแพร่ไป
นี่คลิปนี้คุณผู้ชมดูนะคือกลายเป็นบ่อแสในการติดตามตัวในแหบ
คุณผู้ชมจะเห็นว่ามันจะมีภาพของนายแหบนั่งดื่มเหล้าอยู่ในวงกับวัยรุ่นในหมู่บ้าน
ระหว่างนั้นเนี่ยนายแหบเนี่ยท่องบทสวดมนต์ให้พรยฐาสัพพีเหมือนบทกรวดน้ำของพระสงฆ์
เวลาเราใส่บาทนะยาท้าวรีวหะอะไรอย่างนี้นะฮะ
ซึ่งกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเป็นคนถ่ายเอาไว้ได้แล้วก็ลงเอาไว้ไปดูคลิปหน่อย
เหนือจากที่เขาท่องบทสวดมนต์ให้พรแบบนี้แล้วคุณผู้ชมดูสายตาเขา
สายตาเขาดูขวางดูลอยดูแบบไม่ปกติแล้วอะนะฮะ
ทีนี้ไปถามคนถ่ายคลิปก็บอกว่าโอ๊ยเพิ่งถ่ายเมื่อวันก่อนเอง
ตอนนั้นนั่งกินเหล้าอยู่หน้าบ้านในแหบจะมานั่งกินเหล้าด้วยกันทุกวันตอนเย็น
ซึ่งในแหบมีลักษณะเหมือนคนสติไม่สมประกอบอันนี้นักข่าวไปถามคนที่ถ่าย
ก็จะทำหน้าที่เป็นเบ๊ให้คนในวงเล่าคนในกลุ่มแห่ไปซื้อเหล้าหน่อย
ไปซื้อเบียร์ไปซื้อบุหรี่ให้หน่อยลักษณะเหมือนเป็นเด็กเดินซื้อของให้

ที่ถ่ายคลิปเอาไว้เพราะว่าอะไรเห็นว่าเอ๊ะอยู่เจ้าแหบเจ้าตัวเนี่ยสวดมนต์ขึ้นมาทำไม
แล้วก็มีการหลุดรอดออกไปนะครับเอาไปฟังเสียงวัยรุ่นคนที่ถ่ายแล้วอยู่ในวงเล่านี้นะฮะ ตอนนั้นสวดอะไรกัน จะถ่ายเล่นนะครับ
เห็นมันสวดมนต์จะถ่ายเล่นลงกลุ่มกันอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เต็มเลยพี่ อ่า มันไม่เต็ม เป็นเป็นคนยังไงไม่เต็มลักษณะแบบไหน ครับ เหมือนมัน บ้าเลยพี่มันบ้า แต่เราก็ยังคบยังคบเป็นเพื่อนคบอะไรอย่างนี้อยู่ อ๋อ ครับ คิดว่าออกมาแล้วมันจะทำตัวใหม่นะพี่ อ๋อ ก่อนหน้านี้มันมันไปเข้าคุกคดีอะไร

ทำไมไปข่มขืนเด็กผู้ชายได้อะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันเดินกลับบ้านครับ

มันก็อุ้มอุ้มวิ่งเข้าป่าตรงนู้น
นี่แหละครับคุณผู้ชมคงจะสงสัยเหมือนที่นักข่าวเราพยายามถามวัยรุ่นกลุ่มนี้ว่าอ้าว
ก็รู้ว่าเขาโดนคดีมาเข้าคงเข้าคุกไปทำไมถึงยังคบกันอยู่
วัยรุ่นก็ตอบมาก็คิดว่าออกมาแล้วเขาคงจะกลับตัวได้
ก็เลยก็เลยคบก็เลยมากินลงกินเหล้าเป็นกลุ่มเดียวกัน

เลยให้โอกาสที่จะกลับมาคบกันเป็นพงเป็นเพื่อนกัน
ถึงแม้จะก่อนหน้านี้เคยโดนคดีเหมือนไปข่มขืน

แต่ว่าเพื่อนบ้านกลุ่มเพื่อนก็ยังคงแบบคิดว่าเขาจะกลับตัวได้
ทีนี้ไปถามยายของในแหบ
ยายยายรู้สึกยังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ยายก็โอ้ก็เสียใจนะที่หลานชายไปก่อเหตุแบบนี้

หลานชายเหมือนเป็นคนแบบสติไม่สมประกอบ
พ่อแม่ก็เลิกรากันไปอยู่คนละจังหวัด

ก็รับจ้างเลี้ยงวัวไปนิสัยก็ไม่ค่อยจะไปคุกคลีกับใคร

บเคยไปพูดคุยหยอกล้อกันเป็นประจำ
เคยรู้จักกันอยู่แล้วไปหยอกล้อกันเป็นประจำ
เพราะมันคือเขาบอกว่าแหบเนี่ยก็รู้จักเด็ก

ก็ไม่คิดว่าหลานตัวเองจะไปทำกับเด็กคนนั้นแบบนี้

บ่เต็มบาท แต่บอกง่าย

บอกมันทุกอย่าง มันก็ฟังเสย จังไดมันจังไปเฮ็ดจังซั่น
นี่ฮะความรู้สึกคนเป็นยายอยู่ก็สอนกันก็บอกหมดทุกอย่าง
ไหว้วานก็ทำหมดก่อนจะก่อเหตุยังไปช่วยเขาปากทงอยู่เลย
ใช้อะไรก็ไปก็ไม่คิดว่าจะมาทำแบบนี้
อย่างที่ทราบดีอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินเสียงไปแล้วว่า
ก่อนอันนี้ในแหบเคยถูกจับจำคุกคดีอาณาจารย์เด็กผู้ชาย
เพิ่งจะพ้นโทษออกมาไม่นานก็กลับมาก่อเหตุอีกกับน้องผู้หญิงคนนี้
ล่าสุดตำรวจแจ้งไปสี่ข้อหาคือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
พรากผู้เยาว์พาเด็กเพื่อไปการอนาจารย์และกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ก็เป็นอันจับได้นะครับสำหรับผู้ต้องหารายนี้
คือดูข่าวแล้วก็ย้อนดูตัวด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของอย่างบ้านผมเนี่ย
ผมจะสอนผมมีลูกสาวก็เพียนสอนกันบอกว่า
ลูกหนูอย่าให้ใครมาจับตัวนะลูกนะใ ครจะมากอดมาอะไรเนี่ยอืม
พ่อเท่านั้น ที่จะมาผู้ชายที่จะมากอดหนูได้เนี่ย ค่ะ
เพราะปัจจุบันเนี่ยมันจะมีคนประเภทที่อาศัยความแสดงออกว่าเหมือนรักเด็ก อ่าแล้วก็ ใช่เอ็นดู ไปลูบไปค
แต่จริงลึกในใจไม่รู้คิดอะไรไง นั่นไงนะฮะรู้หน้าไม่รู้ใจครับ ครับ